ติดตามได้จากคุณสิริวัลขออภัยค่ะ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

นางนภาพรจันโอชาภรรยาของนายกรัฐมนตรี
เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วนะคะ
แล้วก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชน
ขณะที่ประชาชนนั้นยังคงทยอยเข้ามา

ฝากถึงประชาชนที่มาใช้สิทธิ์ให้ตรวจสอบหน่วยเลือกตั้ง
หลังจากที่มีหลายคนไปยังหน่วยเลือกตั้งผิดจุดด้วยกันค่ะ
บรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งที่สิบเขตเลือกตั้งหกแขวงและเขตพญาไท
ซึ่งอยู่บริเวณใต้ทางด่วนปฏิพัฒน์ซอยห้า
ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมานั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
มีประชาชนทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะบางตาค่ะเพราะว่าเขตนี้มีผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คน
ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าไปแล้วหนึ่งคนนะคะทำให้เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบแปด คน
เป็นชายสองร้อยสิบเก้าคนแล้วก็หญิงสองร้อยเจ็ดสิบเก้าคนซึ่งจะมาใช้สิทธิ์ในวันนี้นะคะ
หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้เดินทางมาใช้สิทธิ์ด้วยตัวเองซึ่งมีเหล่ากองทัพสื่อมวลชนมารอทำข่าวจำนวนมาก
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มข้นด้วยนะคะ
ส่วนนางนภาพรจันโอชาภรรยาของนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงบุตรสาวฝาแฝดอีกสองคนนั้น
ก็เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตนี้เช่นเดียวกันนะคะ
ซึ่งนางนภาพรนั้นอยู่ในลำดับที่หนึ่งร้อยหกสิบสองก็เดินทางมาใช้สิทธิ์เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีที่ผ่านมา
โดยที่นางนภาพรเข้าแถวรอใช้สิทธิ์ก่อนที่จะเดินเข้าคูหาที่หนึ่งนะคะ
เพื่อลงคะแนนเสียงเลือกตั้งจากนั้นก็เดินทางกลับทันทีโดยที่ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ใดๆกับทางสื่อมวลชนค่ะ
ด้านนางบุษกรณบางช้างอายุ เจ็ดสิบหก ปีนะคะ ซึ่งเดินทางมาถึงหน่วยเลือกตั้ง แล้วก็ได้ลงคะแนนเสียงในลำดับแรกในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ
ก็บอกว่าตั้งใจจะมาใช้สิทธิ์ในวันนี้เพราะไม่มีการเลือกตั้งมานานแล้ว
มีเทคนิคในการจดจำนะคะก็คือจดจำโลโก้ของพรรคการเมืองที่ตัวเองเลือกไว้ค่ะ
ไปฟังเสียงส่วนหนึ่งที่ได้มีการพูดคุยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ใจอยู่แล้วตอนนี้ ค่ะ เลือกพรรคค่ะ เลือกพรรค อยากจะบอกประชาชนยังไงบ้างให้ให้เชิญชวนออกมาใช้สิทธิ์อะค่ะ ก็อยากให้ทุกๆคนออกมาช่วยกันใช้สิทธิ์ หลังจากที่เราไม่มีเลือกตั้งหลายปีค่ะแล้วก็ให้เลือก สัญลักษณ์ของพรรคเป็นหลักเพราะว่าบางทีเราจำเบอร์ไม่ได้ เราก็ดูธงของพรรคเป็นหลักว่าสีอะไรสีเขียว
ทางด้านของนางวิภารัชชัยยานุกิจนะคะรองปลัดกรุงเทพมหานครก็บอกว่า
ภาพรวมหน่วยเลือกตั้งนั้นมีความเรียบร้อยดีจากการเข้าไปตรวจสอบรวมสี่หน่วยเลือกตั้งด้วยกัน
พร้อมบอกด้วยว่าประชาชนยังคงมีความสับสนนะคะหลังจากที่หน่วยเลือกตั้งนั้นมีการย้ายจุดแล้วก็แบ่งเขตแบบใหม่
หรือที่จดหมายที่กกต.ส่งให้หลังจากที่มีประชาชนเดินทางมาใช้สิทธิ์ผิดหน่วยหลายคนด้วยกันค่ะ

คือเนื่องจากว่า แต่ก่อนเนี่ยการที่กำหนดหน่วยเนี่ยนะคะเขาใช้ประมาณห้าร้อยคนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งห้าร้อยถึงแปดร้อยไม่เกิน
เราก็จะกำหนดไม่ไม่เต็มไม่เต็มเพดานนะคะแต่ทุกวันนี้เขากำหนดให้เป็นแปดร้อย
เมื่อเป็นแปดร้อยปั๊บเนี่ยเราก็ต้องบางบางหน่วยนี่ต้องยุบหน่วยนะคะยุบหน่วยมารวมกันบ้างนะคะเกลี่ยไปนะคะ
อันที่สองก็คือสถานที่บางแห่งเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ใช้นะคะเราก็ต้องขยับปรับเปลี่ยนนะคะตามตามความเหมาะสมนะคะ
แล้วก็ไปไหนไกลก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าไปไกลมากเนี่ยประชาชนจะเอ๊ะหายไปไหนอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มันก็เลยเลยจะมีปัญหาเล็กน้อยอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงเราก็ประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าไปแล้วนะคะ
ก็ต้องต้องติดตามด้วยนะคะประมาณอย่างนี้ค่ะ
ประชาชนนั้นก็ยังคงทยอยเข้ามาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับหน่วยเลือกตั้งที่สิบเขตพญาไท
การเลือกตั้งเที่ยวนี้ในส่วนของเขตหกราชเทวีพญาไทมีการนำเอาเขตจตุจักรเฉพาะแขวงจตุจักรแล้วก็แขวงจอมพลมารวมด้วย
นั่นก็เลยทำให้ประชาชนส่วนหนึ่งนั้นอาจจะไปยังหน่วยเลือกตั้งที่ปิดจุดได้นะคะ
เจ้าหน้าที่กกตบอกกับเรานะคะว่าเจ้าหน้าที่กกตประจำหน่วยบอกกับเราว่าในขณะนี้มีผู้ที่มาใช้สิทธิ์แล้วร้อยละหกสิบหรือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
แต่แม้ว่ามีประชาชนมาใช้สิทธิ์ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าหน่วยเลือกตั้งนั้นจะยังไม่ปิดนะคะ
เพราะว่าจะต้องเป็นไปตามกฎหมายเลือกตั้งนั่นก็คือจะต้องปิดหน่วยเลือกตั้งในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
นั่นหมายถึงว่าเหลือเวลาอีกเพียงแค่สามชั่วโมงเท่านั้นนะคะที่ประชาชนจะสามารถออกมาใช้สิทธิ์ได้ค่ะ
วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากเขตหกพญาไทค่ะ คุณค่ะ คุณวิมลวรรณธรรมภักดีนะคะ